ยังคงอยู่ที่เรื่องของการทะเลาวิวาสกันเกิดขึ้นในงานบุญบ้างไฟ
ส่วนใหญ่เราจะเห็นเป็นผู้ชายที่มาก่อเหตุ

ไม่มีใครยอมใครสุดท้ายตำรวจต้องมาระงับเหตุ
บอร์นี่แต่เป็นผู้หญิงนะ แล้วงานบุญอีกแล้วนะ งานบุญบั้งไฟที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
แบ่งกันเป็นสามคู่ซัดกันนัวอย่างที่เห็นค่ะจิกหัวกระโดดตบกันสองคู่
แต่ว่ามีหนึ่งคู่นะคะที่อีกฝ่ายเพลี่ยงพล้ำถูกคล่อมทับแบบนี้
แล้วก็นอนลงไปกับพื้นก่อนที่จะมีคนมาช่วยห้ามค่ะ
แต่ว่ายังกระโดดเข้ามาทำร้ายกันแบบไม่ยอมเลิกรากันง่าย
สุดท้ายมีตำรวจนะคะเข้ามาห้ามทั้งสองฝ่ายจึงยอมแยกออกจากกันเนี่ย
พี่ตำรวจมาแล้ว เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะคะ
ในงานแห่บ้างไฟบ้านบัวหลวงตำบลบ้านเหล่า
อำเภอทุ่งเขาหลวงจังหวัดร้อยเอ็ด ผู้ที่นำคลิปมาโพสต์เนี่ย
ติดแฮชแท็กค่ะว่าพี่น้องคึดแนวไหน อืม
ประเพณีงานบุญบ้างไฟหรือสงครามรบ
คนคิดยังไง นี่คือมันบุญบ้างไฟหรือมัน พี่น้อง
คือจังได อ่านี่นะ
แน่นอนชาวเน็ตที่เห็นคลิปหลายคนเข้ามาเขียนว่า
เบิร์ดคำซิว่าว แปลว่าอะไรคะ อ่า ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอะ

นะคะเป็นวัยรุ่นตีกันอีกคลิปหนึ่งอันนี้มาอีกคลิปหนึ่งแล้วคุณผู้ชมเป็นวัยรุ่นตีกันนะคะ
ก่อนจะใช้ก้อนหินใช้ขวดปลา ใส่กันนะคะ โอ้โอ้โอ้ เอ
ที่สำคัญไม่สนใจตำรวจเลยนะตำรวจเนี่ยยืนงงอยู่หนึ่งนายคุณผู้ชม

เพราะว่าทั้งก้อนหินทั้งขวดปลิวว่อนอยู่อย่างนี้ค่ะ
ส่วนคนอื่นพากันหลบออกมาเพราะเกรงว่าจะถูกลุกหลงพลอยเจ็บตัวไปด้วย
เหตุการณ์วิวาสนี้เกิดขึ้นในงานแห่บ้างไฟเหมือนกันนะคะ
เกิดขึ้นที่บ้านยายแย้มตำบลยายแย้มวัฒนาอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
สองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในงานบุญบ้างไฟนะคะ
ทั้งที่ร้อยเอ็ดแล้วก็บุรีรัมย์ที่ นำมาให้เห็นกัน ครับ
ทำไมต้องไปตีกันงานบุญงานบ้างไฟ
มันควรจะไปสนุกสนานกันเนอะ นะครับ ไปทำบุญกันสิคะ